อีกจุดหนึ่งค่ะที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะพร้อมที่จะรายงานสดอยู่ที่นั่น
เมื่อสักครู่หัวค่ำคุณภูริพัฒน์บอกว่าได้มีการประกาศจะยุติการชุมนุมตั้งแต่สองทุ่มนะคะ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ทั้งสองเวทีที่บริเวณฝั่งตรงข้ามของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะเสร็จสิ้นและยุติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่อีกหนึ่งเวทีด้านหลังของผมในขณะนี้คือเวทีของแนวร่วมของกลุ่มแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
ยังคงมีการเปิดเพลงและปลาใสอยู่บริเวณจุดนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังไม่มีการยุติเป็นอย่างดีโดยไม่มีการยุติเป็นอย่าง เลยนะฮะ
ตอนนี้ผมได้สอบถามไปทางแกนนำที่อยู่บนเวทีนั้นบอกนะครับว่า
แก่นำนั้นจะทำการยุติในเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้
ขอเวลาอีกเพียงหนึ่งชั่วโมงจากที่ตำรวจให้ไว้ในเวลาสองทุ่มต้องยุติซึ่งทางแกนนำเวทีนี้
จะยุติให้นะครับด้านข้างของผมณขณะนี้คือบริเวณถนนปฐุมธานีรังสิตนะครับ
ตอนนี้มีกลุ่มของแก่นำอาชีวะนักศิษย์นักเรียนนักศึกษา
ซึ่งเป็นแกนนำของอาชีวะที่อยู่บริเวณย่านรังสิตนะครับ
ยังคงมีการรวมตัวกันบริเวณกลางถนนอยู่
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่พารุ่นน้องมาเป็นกาดอาสาให้กับมวลชนอยู่ณบริเวณตรงจุดนี้
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูก็คือ
บริเวณเสาของวงจรปิดที่นำมาติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ที่บริเวณต่อหม้อนะครับ
ตอนนี้ถึงแม้ว่ากลุ่มมวลชนนั้นยังไม่กลับบ้านยังไม่ยุติการชุมนุม
แต่เสาดังกล่าวนั้นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครรังสิตนั้นได้นำไปเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกนะครับว่านำมาติดตั้งเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้อง
แต่ตอนนี้เวทียังไม่ยุติมีการเก็บเสาดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ณตอนนี้กลุ่มมวลชนบางส่วนนั้นกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยบริเวณของตรงจุดนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นพื้นที่ของกลุ่มแนวร่วมของแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานี
ก่อนหน้านี้หลังจากที่มีการยุติการชุมนุมบริเวณจุดนี้ไป
มีการนำมวลชนตั้งแถวออกไปเพื่อที่จะกลับบ้านให้เป็นที่เรียบร้อยให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ซึ่งตอนนี้มีการปิดการจราจรแล้วขออภัยครับมีการเปิดการจราจรโดยรอบพื้นที่แล้วแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้านหลังณขณะนี้ยังมีการทำกิจกรรมต่อนะครับ
ทั้งมีการร้องเพลงทั้งมีการปลาใสอยู่บนเวที
ซึ่งแกนนำตรงจุดนี้ส่วนใหญ่เป็นข้อเรียกร้องที่เกี่ยวข้องกับแรงงานทั้งสิ้น
พร้อมเรียกร้องให้กับผลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนั้นลาออก
คุณผู้ชมครับสำหรับความคืบหน้าที่บริเวณจุดนี้
พรุ่งนี้ทางกลุ่มแกนนำบอกให้ติดตามการประกาศใน เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ นะครับว่า
จะมีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมบริเวณตรงจุดใด
ซึ่งสามารถได้ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากฟิลเจอร์ปาร์คลังศิตครับ